สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตรงนี้มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ เอกชัย ผมเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มพูนครับ ครับอะสวัสดีพี่ชัยด้วยครับ แล้วก็สวัสดีไปยังพี่น้องชาวลาวทุกคนนะครับ ต้องทักทายว่าอะไร สบายดีใช่ไหมอ่าเชื่อว่าวันนี้มีพี่น้องจากสปปลาวนี่รับ ครับ
ชมการถ่ายทอดสดอยู่หลายล้านคนนะครับเพราะว่าคู่แรกของการถ่ายทอดสดพี่ชัย มีซุปตามวยจากลาวมาด้วยนะอ่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับก็คือพลังชนขวัญใจศรีโคตรนะครับส่วนจะเจอกับใครนี่อะไปติดตาม วี ที อาร์ ครับ ฝ่ายแดง เข่าเวตาลทะเลบัวแดง หนีบแขนแทงเสียบเขาคือเพชรน้ำมูล
สธนบวร เชือดกับฝ่ายน้ำเงิน มวยลาวจอมเดือด ข้ามแดนบุกกระทุ้งเข่า เขาคือพลังชนขวัญใจสีโคตร มวยคู่แรกเปิดหัวของเราวันนี้นะครับ

ปี เป็นชาวสปปลาว ชกมาแล้ว สี่สิบเก้า ครั้ง ชนะ สามสิบแปด ครั้ง แพ้ สิบเอ็ด ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะ
ครับตำนานมวยไทยนี่เป็นนักมวยจากลาวนะครับจากสปปลาวครับ
ว่ากันว่าเป็นซุปตาที่ลาวด้วยนะครับเนี่ยต่อยมวยไทยไฟล์สุดท้ายละ
พอจบจากไฟล์นี้จะเก็บตัวทีมชาตินะครับเพราะว่า
ติดทีมชาติลาวไปแข่งซีเกมที่มาเลเซียช่วงปลายปีนี้ด้วยนะครับ
ไม่ธรรมดาแล้วครับรายนี้ครับ ส่วนมุมแดงนี่นักชกชาวไทยนะครับ
ไทยเจอกับลาวครับคู่นี้บ้านใกล้เรือนเคียงเลยครับ
สีเสื้อขวัญใจสีโคตรนี่ก็ถือว่าเป็นค่ายมวยค่ายแรกบนแผ่นดินลาวเลยนะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวนี้มาเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สกุลวงศ์ย่านปทุมธานี
ซึ่งเป็นค่ายลูกสาวของเจ้าของค่ายขวัญใจศรีโคตรนะครับ
ก็คือแม่เลี้ยงเย็นตาครับ ครับ
ผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์ชุมพลอินตยศครับ
มุมแดงนี่มีผู้กำกับ ผู้กำกับการสถานีตำรวจ
ตัวแทนของขุนเขาเวตาลครับลำน้ำมูลสอสุมาลี
ขึ้นมาถอดมงคลเองเลยนะครับวันนี้เป็นผู้กำกับอีกคนนี่ที่มา
ต้องบอกว่า รักในเรื่องของมวยไทยเลยครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินมีคุณสุภาพครับ ในทีมงานของสกุลวงศ์ครับ
ขึ้นมาถอดมงคลแทนแม่เลี้ยงเย็นตานะครับวันนี้ก็มานั่งชมอยู่ที่ขอบเวทีด้วย
เอาเลยครับ คู่นี้ไทยเจอลาวครับจะเป็นอย่างไรดูเดือดหรือเปล่าติดตามยกที่หนึ่ง
ไปบนเวทีท่านผู้ชมครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์นะครับเพชรน้ำมูล
สธนบวรแดงนะครับอายุ ยี่สิบสาม อุบลราชธานี
น้ำเงินพลังชนขวัญใจสี่โค้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจากสปปลาวอายุสิบแปดปี
ลาวกับอุบลนี่มันแม่ พวก เดียวกัน นี่ คุณ อธิวัฒน์ผมไปสืบมาแล้วนะ
ว่าไง น้ำเงินนี่เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์จากสปปลาวนะ
โอ้โหเรียกว่าต่อยมานี่ชนะมารวดเลยหาคู่ต่อกรลำบากเลย
วันนี้มาออกไทยรัฐทีวีให้กับแฟนทางบ้านได้ดูกัน
แล้ววันนี้พี่น้องชาวสปปลาวนี่ดูกันเยอะเลยนะ

เพราะว่าไทยรัฐทีวีนี่ถ่ายโอ้โหดูกันบานเบิกเยอะแยะ
เลย นี่ถือว่าเป็นซุปตาของสปปลาวนะครับ
และที่สำคัญที่สุดนี่ติดทีมชาติมวยไทยสมัครเล่น
เป็นแชมป์ศึกนวมทองคำนะครับ

มีสะดุ้งนะมีแน่มีสะดุ้งนะ
ดูดูดูอะไรจะเกิดขึ้นกับมวยคู่แรกวันนี้นะครับคุณผู้ชม
ขยับด้วยความมั่นใจเลยนะครับไอ้เจ้าเพชรน้ำมูล

ดูมั่นใจมากเลยขยับเข้าหา

เจาะล่างคืนครับพลังชน

แดงนี่ได้หนาหันล่างอีกแล้ว
เจาะไปเรื่อยนวดไปเรื่อยเน้นไปเรื่อย

ตีนซ้ายว่าไงพลังพล

ขยับด้วยความมั่นใจครับเพชรน้ำมูล

มีทุกลูกอ้าวแล้วสวนด้วยศอกขวาเช่นเดียวกัน

ออกน้อยแต่เนื้อแต่แน่นนะ
พลังชนนี่สับสอกเข้าไปทิ้งแล้ว

โดนเจาะยางเข้าไปเรื่อยโดนเน้นเลยเนี่ย
ได้แน่นเลยครับเพชรน้ำมูลแดงเกม
มันน่าจะเป็นคู่ที่ตื่นเต้นนะคุณผู้ชม
นี่กับมวยคู่แรกของยอดมวยไทยรัฐในวันนี้นะครับ
แข้งขวาเตะครับติดแขน

ที่มุมมีลำน้ำมูลด้วยนะขุนเก่าเวตา
เพชรน้ำมูลเพชรน้ำมูล
ขยับด้วยความมั่นใจเลยนะครับ

นี่บวกคืนเลยนานออกแต่ออกน่ากลัวครับ

แม่หันล่างดูเหมือนเก็บอาการอยู่นะเนี่ย

ขวาแม่เดินด้วยความยากใจเลย

แม่ผมว่าเปย์หมอรอทำงานได้เลยนะ
เป็นไปได้แตกนับน็อกเนี่ยเกิดเลยเนี่ย อันตรายทั้งคู่เลยนะ
หมดยกแรกหมดยกแรก มวยคู่แรกเราผ่านมาแล้วยกแรก

ครับโดนพลังชนนี่สับศอกสวน

เพราะว่าเคยชนะนักมวยไทยมาหลายคนแล้วนะ ครับ
อาวุธก็รุนแรงครับนี่ครับโปรโมเตอร์มา ครับ วันคุณมานะผลนำโชคหรือน้าโด่งของเรานะครับครับ

ก็ยกแรกนี่เครื่องหินถามทางไปแล้วนะครับ
ได้วัดพลังกันไปนิดคนละนิดคนละหน่อยครับ
ของใครหนักของใครแรงกว่ากันรู้อย่างดีเลยครับ
เข้มข้นขึ้นกว่าเดิมนะครับยกที่สองต้องติดตาม
เดินต่อครับแดงเพชรน้ำมูล มั่นใจเลยนะเนี่ย
ถ้าเดินเจาะยางเรื่อยแบบนี้มั่นใจ

ว่าแน่นใช้ได้เลยพลังชน แพ้ชนะนี่

โอ้โหเปิดเกมเปิดเปิดเกมฟันศอก

โดนแข้งซ้ายเดินตลอด

ขวาเตะตลอดขวาเตะตลอด

การเข้าสู่เส้นชัยจะต้องลุ้นกันยาว

แรงปะทะนะน้ำเงินพลังชน
เพชรเพชรน้ำมูลแข้งซ้ายสาด
มาดูโอ้โหรับแข้งรับแข้ง

แล้วไปโดนตีนหน้าด้วยนี่เดินเข้ามานี่กระเด้งเลย

หัวใจถือว่าใช้ได้

มีลูกสวยมาโชว์เหมือนกันพลังชน

ใครเหลี่ยมใครเหลี่ยมดีหมัดขวา

แข้งขวาเตะ มาเสียจังหวะลูกนี้ครับ

แล้วดูน่ากลัวใช้ได้เลยครับพลังชน

ประมาทไม่ได้นะครับเพชรน้ำมูล
เป็นเอาบ้างเอาบ้างผมตัดบ้าง

โอ้ แดงโดนนะดิ

บวกหมัดบวกศอกดูใช้ได้เลย
ชนจากสปปลาว

มัดขวาลำตัวแล้วตามด้วยแข้งขวา

นี่ยังดีนะเพชรน้ำมูลนี่ได้ลูกหนักนะ
ล่างหันหันล่างคืนมาโอ้
หัวจิตหัวใจนี่ไม่ได้กลัวเลยครับสปป.
อย่างนี้แพ้ชนะนี่สนุกแน่นอน

ใครจะยุบใครจะเหี่ยวเท่านั้นแหละนะ

ถ้าไม่ล้มลูกนี้แล้วก็งามเลย

ประมาทไม่ได้นะครับเพชรน้ำมูล
แต่แรงปะทะน้ำเงินดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นี่

ล้มไปล้มมาหมดสองยก
คู่แรกของเราเนี่ยครับผ่านไปแล้วครับสองยกนี่ภาพช้ายกที่สอง
โอ้โหนี่ครับพลังชนนี่ต่อยหมัดเข้าไป
โอ้โหสับครับเต็มหน้าเลยครับ
พลังชนหัวแข้งขวา
นักชกลาวนี่ก็ไม่เกรง ศักดิ์ศรีนักชกไทยเลยครับครับ

ผมเชื่อนะครับว่าคนในสนามและคนที่ดูการถ่ายทอดสดทั้งประเทศคิดเหมือนกันว่าทำไมน้ำเงินไม่เอา
แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใช่อาจจะไม่เห็นก็ได้ครับ
น้ำเงินนี่ประเภทอ่อนนอกแข็งในไม่เชื่อดูยกที่สาม
เริ่มจะออกแล้ว พลังชนแหม่สองยกแรกนี่แอปแอปอาวุธเอาไว้
ยกนี้ออกมานี่เพชรน้ำมูลเจอกันบ้านแล้วกินไม่ง่ายแน่นอนครับ
แล้วเดินแบบนี้เนี่ยเกี่ยวเนี่ยเนี่ยแม่ถ้าไม่เสียลูกนี้แล้วก็ยุ่งเลยอะ
ยังยังยังคะแนนยังยังต้องลุ้นกันต่อ
นี่เพิ่งยกที่สาม มาจะยุบนะมาแทงลูกนี้สะอึกสะอึกเหมือนกัน

เปิดเกมเดินแล้วตอนนี้ พลังชนพยายามเกี่ยวโต้พยายามเกี่ยวล่าง
เจอเจอลูกเกี่ยวนี่เสียหายนะ
นะเนี่ยง้างหมัดแล้วนี่ไง ต้องระวังครับ ง้างขวามาจากเวียงจันทร์เลย

เตะขวาต่อยขวาต้องระวังนะ ใช้การได้ดี มามาแต่ว่าเหลี่ยม
มาเหลี่ยมดีเหลือเกินนะลูกศิษย์ของไอ้ขุนเข่าเวตา
ลำน้ำมูล ต้องระวังหมัดด้วย
จากสปปลาวนี่ยังเหลี่ยมไม่ดีนะ
แรงปะทะนะ อ่าเอาเด้งเข่า
เด้งเข่าไล่แขนไล่อะพลิกเหลี่ยมอีกแล้ว

เสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมเสียเหลี่ยมแต่ยังเปิดเกมเดินต่อ
มัดขวา เจอแข้งซ้าย
เน้นที่หมัด ต้องเน้นแล้ว

มางัดศอกแทงเข่ามาเป็นชุดเหมือนกัน

เอาดูดูแล้วว่าเหลี่ยมเหลี่ยม
เด้งด้วยเข่าซ้ายเอาละเริ่มแรงขึ้นมานะ
นี่แหละ มันต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไง
หมัดขวาแล้วก่อในนอกนี่ลำบากแล้ว

นี่ไงเราอยากให้มวยมาสนุกแบบนี้

อาจจะเสียเหลี่ยมนิดนึงแต่ว่าอาวุธดีเหลือเกินนะ

ลาว

ต้องเน้นแล้วยกสามแล้ว
แทงซ้ายได้ไหม แข้งซ้ายหมัดขวาเสริม เร่งเร่งเร่งแล้ว
ยุบไม่ยุบยุบไม่ยุบเข่าขวาตี
พลังชนยังเร่งอยู่ยังเร่งอยู่
มันเหมือนจะหมดเหมือนจะหมดไม่หมดนะพลังชนนี่
ขวามาอีกแล้วเน้นขวาไหม

เลย ขวาไป หมดยกที่สาม
โอ้โหพลังชนนี่ต่อยเข้าไปครับ

พลังชนต่อยเข้าไป โอ้อาวุธหมัดนี่ไม่ธรรมดาครับพลังชน
ว่ากันตามตรงนะพี่ชัยนะว่าความเป็นมวยเนี่ยแล้วก็จังหวะหลักเหลี่ยม
เป็นรอง ลูก น้องของ ลำน้ำมูล ถูกไหม เป็น รองเพชรน้ำมูลครับ ใช่ครับ
แต่เรื่องของหัวใจนี่พลังชนนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
อย่ายุบอย่าย่นให้เห็นไม่งั้นเสร็จเขาแน่
นี่นะมวยอย่างนี้นะคุณอธิวัฒน์ถ้าหัวเทียนบอดจอดทันทีนะ
เรียบร้อยดิ ออกอาวุธนี่ต้องออกให้เรื่อยด้วยนะครับ
เป็นน้ำมูลถ้าหยุดมานี่น้ำเงินแซงทันทีเลย

ไอ้เจ้าพลังชนจากสปปลาว
ถ้าไม่ได้ลูกเกี่ยวล่างช่วยไว้เลยยุ่งเลยเนี่ยขวาตรง
ยังต้องลุ้นต่อนะ ยังต้องลุ้นมีเสียว
ขยับขยับมาเดินเน้นเน้นที่หมัดเน้นที่หมัด
แต่ว่าเจอแข้งเจอแข้งพยายามพลิกเหลี่ยม
ต้องสู้ในเข้าไปเลยครับตอนนี้นอกนี่ไม่ได้แล้ว
ต้องมีหมัดขวาด้วยนี่ง้างหมัดขวาเลยพลังชน
นี่ไงโดนหลายทีแล้วมันยังไม่เต็มยังไม่เต็มเลย
เต็มนี่หงายท้องเลยนะ เอาแล้วในว่ายังไง
ต้องพยายามแล้วครับ ยังยอมไม่ได้

เอาหัวเทียนบอดแล้วก็จอดทันทีนะ มี ศอกแทงซ้ายเข้าด้วยนะพลัง ชล
เข่าซ้ายตี เสียงเฮเสียงเชียร์ยังแรงอยู่นะ

ต้องระวังหมัดด้วยนะเพชรน้ำมูล
เวลาฉายนี่ฉายเป็นชุดแต่ฉายน้อยไปหน่อยไง

ลูกนี้ตัวงอเลยใช้ได้เลยอะ มันมันยั

ลำอ้าวอ้าวเพชรน้ำมูลก็โต้ตลอดโต้ตลอด
มัดขวาตามด้วยแทงขวา
ลูกเกี่ยวขานี่นะ

เข้าตาเลย

ของพลังพลอย่างเดียวพลังชน

เรื่องของฝีมือมวยนี่ขึ้นเยอะนะ

แม่ขวาแทง

คือมวยไอ้จุดตรงหลักมันจะเสียเปรียบน้องมวย

พลิกเหลี่ยมแล้วจะเสียจังหวะ เออพอจังหวะ

สี่ มาพยายามเน้นเน้น

พยายามหาเหลี่ยมไปเลยนะเพชรน้ำมูล

ขวาตี

พลังชนนี่พยายามเลยไล่ต่อยครับ
เดินเข้าหาครับโอ้โหต่อยหมัดฟันศอก

เล่นจังหวะหลักเหลี่ยมดีกว่าครับ
นี่หัวแข้งซ้ายเข้าลำตัว

สำหรับ พลังชนครับ
นอกจากทางช่องไทยรัฐทีวีสามสิบสองแล้วนะครับ

รับชมการถ่ายทอดสดได้อีกทาง

พิมพ์ว่าศึกยอดมวยไทยรัฐสี่กพเลยครับ

มัดกับศอกพลังชน

แม่น้ำโขงไปสปปลาวได้หรือเปล่า

คนเชียร์อาจจะเสียเงิน อ่า ใช่
ตอนนี้มันเน้นหมัดแต่ว่ามัน เหลือหมัดกับศอกแล้ว
มวยมีความพยายามสูงเหลือเกินนะ
แบบนี้ไปโดนลูกกระตุกเหลี่ยมนะเหลี่ยมสุดท้ายเนี่ย เพียงแต่ว่า

เหลี่ยมตัวจะสู้นักมวยไทยเราไม่ได้นะ

มาตีใส่หน้าท้องเนี่ยมันเข้าตาเลย แล้วโดนหนีบแบบนี้ดึงไม่ได้ แล้วมัน

ปากเขียวก็ยุ่งกันนะ ไอ้เจ้า ปากเขียวก็ยุ่ง

พยายามพยายามดีเหลือเกินนะ วันนี้นะถ้าแดงช็อตเข้าไปนี่เรียบร้อยเลยนะ
มันมันมันดึงสายไฟออกหมดแล้วมันไม่ช็อตแล้วตอนนี้ เจอหมัดเจอหมัด
หน้าหงายหน้าแงนเล่นเอามีเสียวมีลุ้นพอประมาณนะนะ
พลังได้ลุ้นได้เสียวอะมวยแบบนี้มันเป้งเดียวอยู่แล้วไง
แต่ลักษณะนี้ทนได้ สปปลาว เดินทางมาไกลนะ
พยายามสูงอะใช้ได้ แม่เลี้ยงเย็นตา
แกนำมวยมาต่อยตลอดนะในสายวันทรงชัยนะ
ต่อยมวยรอบเนี่ยมวยไทยไฟในมวยนวมทองคำก็จะได้แชมป์ตลอดนะ
โดยมีพลังแว่น บางเขนแว่นพลังไฮพาวเวอร์ นี่ดูดูมันแต่มันยังพยายามต่อนะ
เวลายังเหลือนะอะไรก็เกิดขึ้นได้
นี่ไอ้เหลี่ยมตรงนี้นะพลิกแพงนิดเดียวเสีย หายเสียหลักเหลี่ยมสุดท้ายไง
ยังฮุกต่อยแต่ละหมัดมันถือว่าแรงนะ
แต่ว่ายังยังหยุดไอ้เจ้าเพชรน้ำมูลไม่ได้

นี่ทีมชาติมวยสมัครเล่นของสปปลาวนะไปแข่งซีเกมด้วยนะ

บวกทีก็ได้ลุ้นได้เฮทีแล้วครับ

แต่มวยอย่างนี้ต้องต้องต้องยอมรับว่าหัวจิตหัวใจทุกอย่างนะเขาดูมีมีเป๋เหมือนกันนะมีเป๋เหมือนกันนะ
มีความพยายามมวยมันต้องแบบนี้นะ

ไม่ใช่พอพอแพ้หน่อยเสียเปรียบหน่อยท้อแล้วไม่เอาแล้ว

แดงทนเองไงแดงมันทนได้อะ เนี่ย

ฝ่ายเพชรน้ำมูลมันก็มาแกร่งเหลือเกินนะ
โดนแต่ไม่ยุบไม่ย่นยืนระยะมั่นคงเลยนะ

พอยกสี่ฟื้นกลับมานี่ใช้เหลี่ยมช่วยเลย

ชุมพลอินตยศให้คะแนนมีนรงรวมจิตไพฑูรย์กบกลางสุวิทย์กาลีชิต

สดวันนี้ครับจากสนามศุภเวลาหกโมงครึ่งเป็นต้นไป
เปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับจบมวยพักเดียวนี่เปิดไทยรัฐดูต่อได้เลยนะครับ
ผู้ชนะ เพชรน้ำมูลสธนบวรชนะคะแนนพลังชน ขวัญใจศรีโคตรจากสปปลาวไปนะครับ
ในการชกเป็นคู่เปิดหัวศึกยอดมวยศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณนะครับ